สำหรับจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ชายแดนที่พบข้อมูล
ทะลักเข้ามาของยาเสพติดโดยเฉพาะเครือข่ายท่าขี้เหล็กจำนวนมาก
และกว่าร้อยละสามสิบค่ะ ก็ลักลอบเข้ามาทางแก่งผาไดอำเภอเวียงแก่น
ซึ่งเป็นจุดสุดเขตประเทศไทยด้วยนะคะ ติดตามการลงพื้นที่ครั้งนี้กับคุณวิมลวรรณธรรมภักดีค่ะ
ตรงจุดนี้จุดผาใดนี่คือจุดที่แม่น้ำโขงเนี่ยวกเข้าไปที่ฝั่งของลาว
ตรงนี้ระหว่างไทยกับลาวเนี่ยก็จะเป็น สันเขา
เป็นสรรเขาเป็นพรมแดนครับ
จังหวัดเชียงรายมีพื้นที่กว่า เจ็ดแสนสองพัน ไร่
ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูง มีป่าปกคลุม ทิศทางตะวันตกเป็นแนวชายแดนติดกับประเทศพม่า
หนึ่งในเส้นทางที่มักจะถูกลักลอบขนยาเสพติดเข้ามายังประเทศไทย
เพราะด้านนี้ติดกับรัฐฉาน ซึ่งเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เส้นทางนี้สามารถลักลอบนำเข้าได้ถึงสี่ช่องทาง
คือช่องทางผาหมีผาฮีช่องทางป่าซังนางเงินช่องทางปูนะ
ช่องทางพญาไพรและช่องทางแม่โจ๊ก
นายชัยวัฒน์พรสกุลภัยศาลผู้ต้องหาตามไหมจับ
ที่มีรางวัลนำจับในไทย ห้า ล้านบาท
แต่หากเจ้าหน้าที่ประสานกำลังสกัดกั้นกันอย่างหนัก
กลุ่มมดงานเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนเส้นทาง

ตรงข้ามบ้านด่านแขวงบ่อแก้วประเทศเพื่อนบ้าน

และเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของชุมชนคู่ขนานที่อยู่ตามแนวชายแดน
ซึ่งส่วนใหญ่คนในฝั่งลาว
จะข้ามแดนเข้ามาเยี่ยมญาติและซื้อสาธารณูปโภค

เคยมีการจับกลุ่มกลุ่มลำเลียงยาเสพติดเข้ามา
แต่เจ้าหน้าที่สามารถสกัดกั้นไว้ได้
ทำให้กลุ่มนักขนหลีกเลี่ยงเส้นทางเส้นนี้
มันขึ้นได้หมดนะครับ บริเวณข้างน้ำโขงนะ สันดอยเองนะ ที่เรานี่มันจุดคือว่าเขามาแจ้งเราก็ดีที่สุดแล้วนะ ที่เขาไม่แจ้งเราเนี่ยมันไป
ไกลน่ะ มันวันที่เรามันไม่กล้าแล้วครับ มันกล้าก็ส่วนน้อยเราเรือเราก็ยึดไว้หลาย
ลำนะที่มีของผิดกฎหมายนะเรือในป่าก็มีนะที่โรงพักอีก มันคือดึงมันมียาอะไรเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยเราเราสืบได้ปุ๊บเราก็ยึดเรือมันอยู่ในป่ายังเห็นนะเรือนะครับ
ขณะที่ข้อมูลการสืบสวนพบว่า
ห่างจากจุดนี้ไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร
มีพื้นที่ที่หน่วยงานความมั่นคง
จับตาการทะลักของยาเสพติดเข้ามายังฝั่งไทย
จุดนี้นะคะเป็นจุดสุดเขตประเทศไทย

ในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งทางการข่าวของตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้ยาเสพติดกว่า
เข้ามาจากฝั่งของประเทศเพื่อนบ้าน

ก็จะวกกลับเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้าน
ง่ายต่อการลักลอบลำเลียงเข้ามาในประเทศไทยค่ะ

ส่วนใหญ่เป็นยาบ้าและไอซ์ผ่านเข้าจุดนี้

เข้าไปยังหมู่บ้านมงค์ในอำเภอเวียงแก่นและอำเภอเทิง

เพื่อพักคอยก่อนลำเลียงยาเสพติด
เข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศ
ซึ่งทุกหน่วยงานทั้งทหารตำรวจ

บูรณาการสรรพกำลังเพื่อสกัดกั้นยาเสพติด
ไม่ให้แพร่ระบาดในชุมชน

เป็นของกองบัญชาการปราบยาเสพติดคนเดียว
ตำรวจทุกคนจับยาเสพติดอยู่แล้ว
เมื่อตำรวจทุกภาคช่วยเนี่ย
น้ำมันเหมือนกับบันไดลิงนึกออกไหมที่ปลา

ขั้นถ้ามันกระโดดทีเดียวมันก็ถึงฝั่งเลย

มันก็ต้องมีที่สกัดไปเรื่อยสกัดไปเรื่อย

ยาเสพติดเริ่มต้นที่ภาคเหนือของไทยทั้งหมด
แล้วลุกคืบเข้าไทยตามตะเข็บชายแดน

ที่เมื่อลักลอบลำเลียงเข้ามาในพื้นที่ชั้นในได้
ราคายาเสพติดจะสูงขึ้นมากกว่า
ร้อยเท่า